พาไปเที่ยวสถานที่แห่งใหม่ไปแบบชิวแบบนี้คุณผู้ชม

ที่นี่คุณผู้ชมมีทะเลหมอกสวย
นี่โอ้โหเป็นทะเลหมอกที่สวยงามจริงเลยนะฮะ

มันไม่ใช่ควันอะไรทั้งสิ้นทั้งปวงมันคือหมอกอันสวยงาม
มันคืออากาศที่เป็นธรรมชาติอันสดชื่นใช่ไหมคุณ
ถูกต้องค่ะเป็นบรรยากาศที่บริเวณยอดเขานก
อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะคะ
คือพื้นที่บริเวณนี้สมัยก่อนนี่เป็นเหมืองแร่สัมประธานเก่า

ไม่มีใครสนอกสนใจมันเป็นพื้นที่ที่ถูกทิ้งเอาไว้
แต่ว่าตอนนี้ค่ะชาวบ้านเขาก็พัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่

คือใกล้ชิดเห็นทะเลหมอกกันได้สามร้อยหกสิบองศา
แต่ต้องไปให้ถูกช่วงเวลาคือเจ็ดโมงครึ่งถึงแปดโมงครึ่งนะ
เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะไปชมบรรยากาศแบบนี้

เพราะว่าพื้นที่นี้เนี่ยนะคะอยู่ห่างจากตัวอำเภอศรีสัชนาลัยแค่ยี่สิบสี่กิโลเมตร

เดินทางออกจากอำเภอนี้นะคะ
มาตามเส้นทางสายศรีสัชนาลัยวังชิ้น

หน้าอบตแม่สินประมาณสักสองกิโลเมตร
นึกภาพออกนะคนขับรถนะเป็นคนขับนะ
พยายามนึกตามพยายามนึกตาม ไม่ออก พอพอ
พอถึงหน้าอบตเรียบร้อยแล้วมันจะมีทางแยกขวามือไปอีกประมาณเจ็ดร้อยเมตร
ก็มีลานจอดรถเป็นจุดกลางเต็นต์คุณผู้ชม
ใครจะเอาเต็นต์ไปกางจะไปปิ๊กนิกอะไรสามารถไปได้
แต่ว่าเที่ยวถึงช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละ
เพราะว่าอากาศกำลังดีหลังจากนั้นก็คงจะร้อนแล้ว

อืมเดี๋ยวนึกทางอยู่เลยตอนนี้

ไปถูกแน่นอนยกเว้นว่าคุณจะขับรถหลงซะเอง
ก็ขับรถขับรากันดีนะครับ

เช็คเรื่องของสภาพอากาศก็คงได้ทราบกันแล้วนะครับ

อากาศเย็นขึ้น อุณหภูมิจะเย็นลง
ขึ้น เย็นขึ้นสิแต่ว่าอุณหภูมิมันลดลงไง

มันเย็นขึ้น เออเย็นขึ้นแต่ว่าอุณหภูมิเราลดลง ดิฉันว่าเย็นลงนะ เอาเป็นว่าอากาศหนาวเย็นแล้วกันนะ